คนก็กักตัวอยู่บ้านก็ต้องหาอะไรทำขายของขายของก็มีนะ
หรือบางคนฟิตแอนดเฟิร์มหน่อยก็ออกกำลังกาย

เช่นเดียวกับอาตุ๋ยค่ะพิธีกรอารมณ์ดีของเรานะคะ
ก็ขอมาเป็นเชฟมือใหม่ซะหน่อย
เป็นทีมเชฟเนอะ คือเป็นทีมเชฟคือมีเยอะมากอะ
เหล่าคนในวงการบันเทิงนะคะเข้าครัวไปเลยอาตุ๋ยบอก
วิญญาณเชฟนะคะเพราะว่าวีดีโอคอลไปหาคุณแม่ที่อยู่ที่ลำปาง
แล้วก็ไปขอสูตรทำเมนูเด็ดอาหารจานโปรดที่อยากกินมานานมาก
แต่คือด้วยความว่าอยู่ห่างจากคุณแม่คุณแม่ทำให้ทานไม่ได้
โอ้โหบอกเลยว่าคลิปนี้สนุกสนานคลายเครียดได้มากมายทีเดียวจ้า
เพราะว่าอาไม่สามารถกลับบ้านที่ลำปางไปหาคุณแม่ได้
ดังนั้นก็คือถามสูตรวิดีโอคอล
เราก็ถามสูตรแล้วก็ทำค่ะ
ตอนนี้เหรอคะต้มจืดที่เผ็ดนะคะ
แล้วก็ทำส้มตำปลาร้านะคะ
แล้วก็ทำหมูทอด

แต่สิ่งหนึ่งก็คือได้ภูมิใจในตัวเอง
ก็อนุโมทนากับทุกท่านที่อยู่บ้านนะคะ
จำศีลด้วยกันทั้งประเทศ
จำศีลด้วยกันทั้งกลุ่มแล้วเราจะผ่านมันไปได้
ดิฉันชอบนะขอยืมคำอาตุ๋ยหน่อย